วันนี้อะ ก็เพราะว่าก็คิดถึงวงการค่ะ ค่ะ
ก็อยากมาออกใช่ก็ได้เดินแบบอะไรอย่างนี้

ตัดสินใจนานไหมคะที่เขาติดต่อไป
ก็นานค่ะเพราะว่าดูคิวของ สามีด้วยว่าสะดวกตรงกันไหม
จริงที่ผ่านมาติดต่อไปเยอะไหม

แต่ช่วงนี้ก็รับบ้างไม่รับบ้างเพราะว่านี่ค่ะเลี้ยงตัวเล็กเลี้ยงเองค่ะ

อย่างวันนี้ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตาพี่นัทด้วยเลย

คือแจซอนอย่างข่าวที่ผ่านมา มันเกิดขึ้นเราอยากจะบอกอะไรกับสังคมบ้าง
ขอไม่บอกอะไรค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากจะพูดอะไร

แต่ตอนนี้คือมันก็คือคนมองเราไปในแง่ลบไปแล้วอะเนาะ

เราอยากจะเคลียร์ตัวเองไหม ถาถมเข้ามาเยอะเหมือนกัน
ถามว่าเครียดไหมก็มีอยู่แล้วค่ะ
แต่ก็ นะก็ต้องเครียดอยู่แล้วครับ ก็ก็ปลอบกันเนี่ยครับ

ถามว่าตอนนี้ พูดไม่ถูกอะ
คือแบบพอมีน้องเราก็แบบแค่เวลาเราดูแลลูก
แล้วก็แบบยังไม่ค่อยจะแบบพักผ่อนอะไร
เรายังไม่ค่อยพอเลยค่ะก็เลยแบบ
เราอยากอธิบายให้สังคมฟังว่ายังไงบ้าง
ว่าแบบเหตุผลที่แบบ
ผลง่ายๆคนมองว่าเราเลิกแฟนมากกว่าพ่อแม่
ขอไม่พูดอะไรดีกว่าค่ะ

ก็ไม่พูดอะไรดีกว่าแล้วกันนะครับขอบคุณมาก
พอมันข่าวมันมีข่าวแล้วตอนนั้นเราท้องด้วยเราเครียดถึงขั้นไหนอะค่ะ

แต่ก็อย่างที่บอกครับเราก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ

ก็เราก็บอกไม่ได้แต่คือทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเองอะเนาะ
เนาะครับ ผม มันมีการพยายามติดต่อกันกลับมาบ้างไหมคะพ่อกับแม่เราตัวเราที่ติดต่อกลับไปหาพ่อแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นี่ก็ไม่พลาดแม่ เนาะไม่

ค่ะ นะครับ จริงเราคิดอยากจะพาเราจะพาพาตัวน้อยไปหาคุณพ่อคุณแม่เราไหมครับ
ก็เดี๋ยวเวลาที่เหมาะสมค่ะ

ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองค่ะ
คือไม่ถึงขั้นว่าตัดขาดกันไปเลย
อันนี้เราก็คือหลายอย่างหลายปัจจัย

และอย่างหลายปัจจัยมันมันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับเรา
แค่สองหรือสามคนนะฮะมันก็เป็นเรื่องของหลายคน
มันก็เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะครับ
นะครับ พี่แมทครับกับบางบางคนที่เขาเข้าใจว่าแบบพี่แมทแบบ
กักขังหน่วงเหนียวหรือเปล่าแบบอะไรอย่างเงี้ย
ถามตรงเลยว่าไปพรากลูกเขามาเรารู้สึกยังไงบ้าง
อันนี้คือผมไม่สามารถบังคับความคิดของใครได้นะครับ
อันนี้ก็ขอให้แล้วแต่แต่ละวิจารณญาณของแต่ละท่านแล้วกันนะครับผม
เพราะผมไม่สามารถไปบล็อกหรือชี้นำความคิดของใครได้นะครับ
ณวันนี้คุณแจซอนคิดไหมว่าสิ่งที่เราเลือกมันคือสิ่งที่ใช่สำหรับเราในความ
ที่เราอะ ก็
ก็คิดว่าทำให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าคนเรามันอยู่ด้วยกัน
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่กันได้อีกนานแค่ไหนใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือเราก็นึกอย่างเดียวเลยว่าทำยังไงก็ได้แบบ
ใช้เวลาที่มีอยู่ให้แบบมีค่าที่สุดอะค่ะ ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถาม
อย่างที่บอกอะค่ะก็มีเหตุผลของตัวเองคือไม่อยากพูดเพราะว่ามันก็
ขออนุญาตไม่พาดพิงแล้วกันนะครับผมนะครับไม่พาดพิง
เป็นแม่แล้วเราเข้าใจความรู้สึกของแม่เราหรือยังคะ

แต่พ่อแม่ใครใครก็คิดถึงค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งเขาก็เหมือนว่าประกาศตัดขาดไปแล้วอะไรอย่างนี้
มันมีผลกับสภาพจิตใจเรา ก็
เขาเลี้ยงเราด้วยความที่แบบว่าไม่ได้เป็นคนหวานตั้งแต่แรกอะไรอย่างนี้
ว่าตัดขาดเราตกใจไหมคำนี้ ตกใจค่ะ ค่ะ อะถ้าถามว่าก่อนหน้านี้เราเหมือน
ก็เราห้ามความคิดใครไม่ได้
สมบูรณ์หรือ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วฮะชีวิตมนุษย์เรา
จริงเราเห็นคำคอมเมนต์ต่างนะที่แบบด่าทอเราเราท้อไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าโอ้โหมาแบบจัดเต็มมาก

โทษนะบางคนก็มองเราแล้วแบบ
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ปล่อยให้เขามองแบบนั้นเลย ก็ไม่เป็นไรครับ
คือเราห้ามความคิดใครไม่ได้ก็ แล้วแต่เขาเนอะ

ก็บางอย่างเราหาวิธีแก้ปัญหาไม่ได้ก็อย่างน้อยก็ปลอบนะครับ
ปลอบโยนบางทีมันอาจจะช่วยอะไรในด้านการแก้ปัญหาไม่ได้
แต่อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจแล้วก็อย่างน้อยก็คือเราก็ยังมีกันและกันนะครับผม
แล้วที่สำคัญเราก็ยังมี มีตัวน้อยนี่อีกนะครับ อย่างอย่างช่วงที่มีข่าวครอบครัวฝ่ายชายค่อนข้างโดนหนักเขาได้ถามหรือเราได้เคลียร์อะไรหรือว่าได้อธิบายอะไรเขาฟังไหมครับ ครับ ก็ก็
ก็อย่างที่บอกไปคือในครอบครัวมันก็คุยกันอยู่แล้วนะครับผม
เพียงแต่ว่าเรื่องพวกนี้ก็ไม่มาพูดในหน้าที่นี้แล้วกันนะครับผม
ก็ หนูว่าเข้าได้แต่ว่าไม่แน่ใจว่าป๊ากับม้าจะเข้ากับหนูได้หรือเปล่า
อยากเข้าข้างตัวเอง ไม่ไม่อยากพูดแบบเข้าข้างตัวเองอะค่ะก็ ก็ ทำไมครับ
ก็พ่อกับแม่ผมก็เห็น เป็นเสมือนลูกสาวอีกคนหนึ่งนะครับ ก็เอ็นดูนะคะ
สัมภาษณ์ผมหน่อยครับมาตอบหน่อยเร็ว
ก็เราก็ได้รู้ว่าเออ

แบบครึ่งครึ่งวันเราก็คิดถึงลูก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ แต่วันนั้นคุณพ่อกับแม่เราก็ไปด้วยเนาะแต่ว่าเขาไปของน้อง ไม่ได้เจอกันเลยเนาะ ช่วงเวลาช่วงเวลาโอเคค่ะ หนูไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ไม่ทราบค่ะ การเป็นคุณแม่ยังสาวมันรู้สึกเป็นยังไงบ้างชีวิตของเรา ก็คิดว่า

ก็เหมือนพยายามไปฟิตเนส

นึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเป็นแม่คนชีวิตมันเปลี่ยนไปไหมคะ
เปลี่ยนค่ะมาถึงจุดที่แบบว่าเราทานไปแล้วก็ให้นมไปด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ต้องมานั่งเล่นกับลูกอาบน้ำให้ลูก
ต่อไปแล้ว พี่นัทแล้วจากนี้จะทำอะไรให้มันถูกต้องไหมแบบเรื่องการจัดงาน อ๋อเรื่อง

เมื่อปีที่แล้วนะครับ วันที่ เจ็ด พฤษภา ปี สองพัน
สิบครับผมในงานก็เรียบร้อยแล้ว
มีก็เลี้ยงยากไหมเหรอครับ ก็ ยังไง

ชื่นใจครับ อืม อืม จริงๆคาดหวังกับครอบครัว เราอย่างไงไว้บ้าง หรือมีคำมั่นสัญญาไหมตอนที่แต่ง ไม่ค่ะ ไม่ได้สัญญาอะไรเลยเนาะ ก็ มัน เราสู้

นี้ เนาะ แต่ค่ะความมากมายถ้าวันหนึ่งน้องโตขึ้นเราจะอธิบายน้องยังไงคะกับเรื่องที่เกิดขึ้น ก็อย่างที่บอกก็เคย
คุยกันเรื่องนี้ ก็คือน้อง ค่ะ
หนึ่งน้องก็ต้องมีความคิดอ่านมีความเป็น
ผู้ใหญ่ของเขาเราก็คงให้ข้อมูลได้แค่
ระดับหนึ่งส่วนที่เหลือก็แล้ว
แต่เขาว่าน้องเขาจะรู้
สึก อย่างไรนะครับผม ประมาณ
นี้ครับ พูดถึงงานในวงการนิดนึงค่ะชอนจะกลับมา ค่ะ ทำงานในวงการไหมคะ ก็ถ้าเกิดมีโอกาส
ก็อยากนะคะ ก็ยังชอบอยู่ค่ะ
ใช่แต่แต่ช่วงนี้คือแบบ

ก็ยินดีค่ะ
ยืนยันว่าเราไม่มีสัญญากับช่องเจ็ดแล้วใช่ป่ะ ใช่ค่ะ
เป็นฟรีแลนซ์ค่ะ ค่ะ มีสัญญาว่าตอนนี้คือชีวิตครอบครัวมีความสุขดีก็ใช่ใช่ไหม ใช่ค่ะความสุข หลังจากหลังจากหลังจาก
เหตุการณ์ที่โรงพยาบาลพ่อแม่ไปอะแล้วเราได้คุยกับแม่ติดต่อ

ต่างคนต่าง อืมต่างคนต่างอยู่นะ ไม่ เออไม่บอก ไม่บอกดีกว่า
ดีกว่าไม่บอกดีกว่า เออ งั้นถามว่าซันบอกว่าอยากกลับมาทำงานในวงการ เรากลัวผลกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้นไหมคะ ว่ามันจะมีผลต่อการทำงานของเรา ในภายภาคหน้า ก็ ก็แล้ว

ก็จ้างถ้าไม่สบายใจก็ไม่เป็นไร
แต่ละกันครับผมเพราะว่าแต่ว่าที่ ที่แบบอุ้ยก็คือนี่
คือสิ่งที่ คุณแจซอนชอบนะครับชอบแล้วก็

สิ่งที่มาทำตรงนี้ก็คือคือ
เหมือนกับเป็นสิ่งที่เขาชอบเขา
อยากทำมันก็เป็นส่วนส่วนเติม
เต็มของชีวิตเพราะด้านบันเทิงก็อยู่กับชีวิต

ครับผม ไม่เคยห้ามครับ ข่าวที่ออกมาว่าพี่นัทเป็นคนพาพี่แจ็คตอนแบบไปฉีกสัญญากับทางช่องเจ็ดเลยอะไรเงี้ย อ๋อไม่ได้ฉีกค่ะ คือ ไม่ได้ฉีกครับ
กันด้วยดีค่ะ ค่ะ คุยกันด้วยดีครับ
ไม่สามารถไปฉีกสัญญาอะไรได้อย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ ครับผม ค่ะ ค่ะ เอาอะไรลูก

แฟนคลับอะไรก็ไม่ได้บอกบอกน้อยมาก

ว่าเอ้ยหนูไปรับคือคือก็เนี่ยเรา

ลูกเลยค่ะ ครับ วันนี้ดูเป็นคุณแจซอนดูใจแข็งมากเลยนะคะ ดูเหมือนแบบตัดขาดไม่ได้สนใจพ่อแม่แล้วแล้วกัน ใจแข็งแบบ ใจแข็งยังไงคะ ขอไม่พูดแล้วกัน ตัดขาดเลย
ได้ไหมครับมันดูรุนแรงไปเนอะเนอะเนอะ โอเคครับผมขอบคุณมาก

เรียกงานไปเรียบร้อยแล้ว

เรียกงานไปเรียบร้อยแล้ว